ส่วนเรื่องของอุบัติเหตุรถของนักศึกษาฝึกงานนะคะที่ขึ้นกระบะกันไปแล้วก็พลิกคว่ำ
จนทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง สิบสาม ศพบริเวณซอยกิ่งแก้ว ยี่สิบเอ็ด
หลายคนก็ตั้งข้อสังเกตถึงการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้นะคะว่าจะมาจากความประมาทของคนขับหรือไม่
แต่ก็อาจจะมีบางคนที่ตั้งข้อสังเกตถึงเรื่องของอาถรรพ์ร่วมด้วย

เหตุรถกระบะบรรทุกนักศึกษาฝึกงาน
พลิกคว่ำบริเวณปากซอยกิ่งแก้ว ยี่สิบเอ็ด
ตำบลราชาเทวะอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ

ทำให้นักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคในจังหวัดศรีสะเกษ
กลับจากเลี้ยงฉลองฝึกงานวันสุดท้าย
ต้องจบชีวิตก่อนถึงที่พัก สิบสาม คน
และได้รับบาดเจ็บนอนโรงพยาบาลอีกหกคน
ท่ามกลางการตั้งคำถามถึงสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุสลด
บนถนนเส้นนี้ว่าเกี่ยวข้องกับแหล่งอาถรรพ์ของพญายักษ์หรือไม่
พันธุ์ตำรวจเอกพิสุทธิ์จันทรสุวรรณ
ผู้อำกับการสภ.บางแก้วยืนยันสาเหตุครั้งนี้มาจากความประมาท
วกกับลักษณะกายภาพของถนนไม่เอื้อต่อการขับขี่
จึงทำให้เกิดเหตุขึ้น
เมื่อเมื่อก่อนอาจจะมากก็ด้วยด้วยเหตุผลที่ว่านะครับ
ของการขับรถที่ที่เกิดความปลอดภัยเนี่ยมันก็ลดลง
มันมีสาเหตุผมว่าสาเหตุเดิมก็คือเรื่องของ
ของถนนสภาพถนนทำให้เกิดอุบัติเหตุ
ส่วนจะมากมากเป็นพิเศษหรือว่าผิดปกติกับถนนเส้นอื่นเนี่ย

อุบัติเหตุทุกครั้งที่มาที่เกิดเหตุเนี่ยก็มีที่มาที่ไป
เกิดจากความประมาทของใครแบบไหนข้ามถนนไม่มองรถวิ่งกันไป
เหมือนเคสนี้เคสนี้ก็จากที่เราเห็นนะครับ
จากที่เราเห็นภาพนะ จากกล้องวงจรปิดเนี่ยก็ค่อนข้างชัดเจนว่า

จากอุบัติเหตุรถกระบะพลิกคว่ำที่ฆ่าชีวิตนักศึกษาฝึกงานไปถึงสิบสามศพ
ที่หลายคนต่างตั้งคำถามและก็ยังตั้งข้อสงสัย
ว่านี่เป็นเพราะกายภาพของถนนหรือเป็นเพราะความประมาทของน้องกลุ่มนี้
จึงทำให้เกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ขึ้น
แต่ก็ยังมีชาวบ้านในพื้นที่ค่ะที่ตั้งข้อสงสัยถึงพลังร้ายของพญายักษ์ที่อยู่ในพื้นที่
ตั้งอยู่ตลอดถนนกิ่งแก้วแห่งนี้
ซึ่งอาจจะทำให้เกิดรางร้ายและเกิดอุบัติเหตุได้บ่อยครั้งค่ะ
พ่อค้าร้านไก่ทอดใกล้จุดเกิดเหตุมองว่าถนนเส้นนี้ดุจริง
เพราะเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งคล้ายกับมีสิ่งลี้ลับ
บวกกับชาวบ้านในพื้นที่ก็เชื่อว่าส่วนหนึ่งมาจากเหล่าพญายักษ์ที่ตั้งอยู่เกาะกลางของถนนกิ่งแก้ว
ซึ่งเป็นการวางแบบผิดที่ผิดทาง เพราะยักษ์สมควรอยู่ในวัดมากกว่า
ซึ่งถ้าเป็นไปได้อยากให้ยกออกจากพื้นที่เพื่อความสบายใจของทุกคน อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเพราะว่าที่เห็นก็ตามตามท้องถนนก็ผมก็เพิ่งเห็นถนนเส้นนี้แหละ ครับ ก็ถ้าเอาออกได้ก็ดีเหมือนกันนะครับเพราะเพราะว่า จะได้สบายใจกันทุกคนนะ ครับจะได้สบายใจกันทั่วหน้า
ต้องอยู่วัดอยู่วาที่ที่ผมเห็นรูปปั้นนะครับส่วนส่วนใหญ่ครับ ครับเอาเอาตามที่สบายใจครับ
เพราะว่าทุกคนเขาก็พูดกันนะว่ายักษ์ไม่สมควรที่จะเอามาตั้งไว้ตรงถนนเพราะว่ามันกลืนกินคนประมาณนั้น
สำหรับปฏิมากรรมพญายักษ์แปดตนบนถนนกิ่งแก้วที่ประดิษฐานตรงเกาะกลาง
ตั้งแต่ต้นถนนจนถึงท้ายถนน โดยจำลองจากวัดพระศรีรัตนศาสดาราม คือทศกัณฐ์ ไมยราบ อินทรชิต สุริยาภพ จักรวรรดิ วิรุณจำบัง อัศกันมารา และสหัสเดชา
บรรดายักษ์ทั้งแปดตนนี้เป็นยักษ์ที่มีฐานะเป็นกษัตริย์ที่ครองเมืองต่างๆ
แม้จะมีนิสัยเลวร้าย แต่ก็เป็นผู้ที่มีสัจจะและศักดิ์ศรี การนำมาประดิษฐานจะต้องดูความเหมาะสมของสถานที่
หากลดฐานะจะทำให้เกิดโมหะและจะแผ่บารมีในทางลบ
เบื้องต้นคนขับมีความผิดฐานขับรถด้วยความประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บและถึงแก่ความตาย
ขับรถด้วยความประมาทสร้างความเสียหายต่อทรัพย์สิน รวมถึงความผิดฐานนั่งท้ายรถกระบะด้วย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน